ไปดูบรรยากาศเมื่อคืนหลังจากที่ปลดล็อกคลายล็อกเฟสห้ากันแล้ว
สถานบันเทิงผับบาร์เริ่มเปิดให้บริการ
เมื่อคืนนี้ที่ทองหล่อมีคนไปเที่ยวแล้ว
ทองหล่อเนี่ยเป็นจุดที่แรกที่มีการระบาดเลย

แต่เมื่อคืนเป็นวันกลางสัปดาห์เขาไม่ไปทำงานกันเหรอคะ

ก็ไปนั่งชิวกันแต่ย้ำว่าอย่าเพิ่งเต้นนะฮะ
ภาพที่เห็นนั้นเป็นพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีครับ

ฐานะเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
ก็ลงพื้นที่ไปย่านทองหล่อคนเห็นตอนแรกก็ตกใจเฮ้ย
มาทำไมก็เยอะแยะต้องการจะไปตรวจครับ
แล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าของกิจการ
ให้กำลังใจพนักงานได้กลับมาทำงานกันแล้ว
แต่ก็ต้องมีการกำชับนะ
คนที่ไปใช้บริการเนี่ยคุณต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะฮะ
คนนั่งโต๊ะเดียวกันห่างกันหนึ่งเมตร

สมมุติคุณไปกลุ่มคุณคุณห้ามไปจอยกลุ่มอื่นไม่ได้
ปกติแบบเวลาแบบผ่านไปสักสองสามชั่วโมงรวมโต๊ะรวมโต๊ะกันไหม
ไม่ได้ไม่ได้มาตรการเหล่านี้คุณต้องมากลุ่มใครอยู่กลุ่มมัน
คุณจะไปจอยกับเพื่อนกับคนอื่นไม่ได้นะฮะ

ก่อนเข้าไปก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะฮะ
คัดกรองการใส่หน้ากากอนามัยเข้าไปแล้ว
ตามภาพที่เห็นบางคนเข้าไปเวลามีการดื่มการกินก็มีการถอดบ้างอะไรบ้าง

พนักงานก็ใส่ถุงมือแล้วก็มีการใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้
บรรยากาศก็เริ่มกลับมาคึกคักและคนก็ไปใช้บริการกันนะครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็บอกนะครับว่าหลายเรื่องต้องมีการปรับปรุงนิดหน่อยนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาระยะห่างกันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ย้ำว่าเจ้าของกิจการคุณต้องไม่ลืมกำชับคนที่ไปใช้บริการว่าก่อนเข้า
อันนี้ที่ทองหล่อนะครับบรรยากาศก็กลับมาแล้วนะฮะ

มีหลายจุดที่ต้องปรับแก้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเคร่งครัดให้ลูกค้าเนี่ยมีการเว้นระยะที่เหมาะสม นะครับ
เช่น การไม่ใช้ภาชนะร่วม การไม่เสิร์ฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยใช้เหยือก

แก้วมันจำได้ใช่ไหมการระบาดครั้งแรกที่มันหนักคือไปกินแก้วเดียวกัน

มันก็เลยน้ำลายไงคนต่อคนต่อคนต่อคนกลายเป็นติดกันย้ำว่าคุณไปกินแล้วคุณต้องกินแก้วเดียวกัน
แล้วอย่าเพิ่งชนแก้วกันเพราะเดี๋ยวมันมีของเหลวกระเด็นกระเด็นไป
ดิฉันนึกภาพออกบางคนอาจจะสั่งเครื่องดื่มที่ลักษณะแตกต่างกันไป
เธอชิมของฉันไหม ไม่ได้ เอออะไรแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้
ต้องกินแก้วไข่แก้วหมัดนะฮะอันนี้เป็นทองหล่อเราพาไปดูต่างจังหวัดกันหน่อยครับไปที่โคราชนะฮะจังหวัดนครราชสีมาครับนายวิสูตรชัชวาลวงศ์ปลัดจังหวัดนครราชสีมาเองก็นำคณะออกไปตรวจเหมือนกันสถานบันเทิงที่เขตเทศบาลนะฮะก็เปิดแล้วล่ะนะฮะ
รวมผู้ประกอบการเองก็ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้
ก่อนเข้ามีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ
ล้างมงล้างมือมีจงมีเจลให้ใช้
ร้านเองก็มีการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร

แล้วก็ปิดตามที่กำหนดคือต้องไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ
ส่วนที่อีสานอีกหนึ่งจังหวัดไปที่อุบลครับ
ตะวันแดงมหาสนณอุบลราชธานี

มหาสนนะเออภาษาอีสานมันต้องเป็นสน

ก็มีพื้นที่ให้บริการที่นี่นะฮะ หนึ่งพัน ตารางเมตร
ผู้ประกอบการเองก็มีการจัดมาตรการเข้มงวดเลย

พนักงานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็ต้องผ่านการคัดกรองก่อนเข้าไปทำงาน
นักร้องนักดนตรีพนักงานเสิร์ฟต้องสวมเฟสชิลตลอดเวลานะครับ
สำหรับลูกค้าที่ไปใช้บริการต้องจองโต๊ะล่วงหน้า
แล้วก็มีการปรับลดจากเดิมทั้งร้านสองร้อยโต๊ะ

สมมุติคนมาห้าคนก็ต้องเป็นสี่กับหนึ่ง
มาหกคนก็แยกเป็นสี่กับสองอะไรแบบนี้
ลูกค้าที่ไปใช้บริการก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ผ่านจุดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไป

แล้วก็หากไม่มีแอปให้เขียนลงลายมือชื่อไป
เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
แล้วก็เปิดให้บริการหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน

คือผู้ประกอบการที่ผับที่พัทยาบอกว่า
อาจจะยังไม่เปิดเพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มสี

ใช่ส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องมีระยะห่างทางสังคมไง
คุณนึกออกไหมจำกัดเรื่องของคนที่ไปใช้บริการ